คุณผู้ชมคะมีเวลาพอแค่เรื่องสวก่อนนะคะ

คือถ้าสมมุติเราฟังจากของ

ยังไม่ต้องทำอะไรกันพอดีก็กลับมาอีกแล้วอย่างนี้ค่ะ

เราก็มีความเห็นเหมือนกับก้าวไกล
ว่า สวเนี่ยเป็นอุปสรรค ต่อ เอ่อ

การดำเนินกิจกรรมทางการเมืองขณะนี้มีปัญหา
ไม่เฉพาะมาตราที่ว่าด้วยสวนะทั้งฉบับ
ทั้งฉบับเขาก็เลยอยากจะแก้รำนูน
ว่าด้วยวิธีแก้ก่อนให้ แก้ได้ง่ายขึ้นก่อน นะ ค่ะ ค่ะ
คือแก้ครั้งนี้เนี่ยผมเอาตัวนี้ก่อนฮะ

สอง ให้มีสสรไปจัดทำนุนใหม่

การแก้ตรงนี้ใช้เวลาแค่เร็วสุดนะครับ

เพราะว่าการแก้มนุนต้องไปทำประชามติ

คือสี่ห้าเดือนได้ได้ได้ได้ได้เห็นรัฐธรรมนูญแก้

เมื่อก่อนผมก็คิดมาเนี่ยผมเองเป็นคนไฟท์ด้วยผมอยากหนึ่งแก้ระบบเลือกตั้งและ

ผมฟังเหตุฟังผลของบรรดาคณาจารย์คนที่มีประสบการณ์
ผมยอมเขาบอกว่าโอ้โหถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ย
เป้าหมายเราต้องการแก้รัฐธรรมนูญนะมันจะแก้ไม่ได้

สมาชิกพักทุกคนคิดเหมือนกันครับคือว่ากลัวแก้ไม่ได้
พอแก้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำมาทั้งหมดล้มเหลวหมด
มันก็จะเกิดการขับเคลื่อนที่เป็นอันตรายต่ออีก
ยิ่งมวลชนมีพลังยิ่งดีแต่ว่า
มันถึงจุดทางตันเนี่ยมันจะลำบาก

เราต้องใช้เสียงเขาด้วยตามสองห้าหกเนี่ย
ใช้เสียงเขาแปดสิบสี่เสียงถ้าเขาปิดเราอะ
ไม่ให้แก้ทุกอย่างจบเลยนะ
จบเลยอันนี้เนี่ยเป็นห่วงตรงนี้หนึ่ง

ถ้าสมมุติว่ามันรับหลักการผ่านไปแล้ว

เรามีวิธีปิดสวิตช์สวอยู่สองวิธี วิธีหลักๆคือ
ให้เป็นสอสลซึ่งมาจากประชาชนไปปิด
จริงอยู่ว่าอาจจะใช้เวลาอาจจะใช้เวลา
ถ้าจังหวะมันไปตามนั้นเนี่ย ตั้งสอรอภายในห้าเดือน
สชลที่เราเขียนไว้ทำงานภายในสี่เดือนนะครับ
ภายในสี่เดือนนะร่างร่างที่เสนอไปเนี่ย
แล้วก็เสนอยกร่างแล้วก็กลับมาไปผ่านประชามติเป็นรัฐธรรมนูญ
ก็ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติ
เรามีก๊อกสอง สมมุติมันมีเหตุการณ์แล้วมีจังหวะ
เช่นเดือนกุมภามีนาเปิดสมัยประชุมครั้งต่อไปเนี่ย
เมื่อลำนูนผ่านแล้วเนี่ยถามว่าแก้ง่ายยังล่ะง่ายครับ
เราก็ยื่นสองห้าสองสองเจ็ดสองตรงนั้นเลยยื่นระบบเลือกตั้งขนาดนั้นเลย
ไปอีกจังหวะหนึ่งอันนี้คือคือวิธีการที่คิดปิดเหมือนกัน

คือเหมือนวางวางหลายขั้นไว้แล้วถูกไม่ได้วางแค่ขั้นนี้
ถูกครับ ที่ที่คุณหมอบอกค่ะเดี๋ยวฉันกลับมาที่คุณชัยธวัฒน์ค่ะเออ

คือถ้าฟังเพื่อไทยแล้วก็โอยอ่อนตามเพื่อไทยก็

ข้อห่วงใยที่กลัวจะไม่สำเร็จ

คนต่อต้านลำนูนมันมีเยอะมาก

สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเวลาเรายื่นสองเจ็ดสองเข้าไปนะฮะ

มันจะไปยื่นสารลำนูนตีความว่า

แต่กลไกวิธีการนี้มันใช้ได้ตลอดนะครับ
มันจะยื่นสารมนูลเอาคำวินิจฉัยรัฐมนูลว่า
มาตราสองจุดสองนี่ว่าโดยการเลือกนายกนะ
ผ่านคำถามพ่วงจากประชามตินะ
ผ่านประชามติมาแล้วถ้าคุณจะแก้เนี่ย
คุณต้องไปผ่านประชามติมาก่อนนะถึงจะแก้ได้
ดึงยาวเลยทีนี้แก้ไม่ได้

ถูกครับเพราะเราเห็นมาตลอดไงว่าเขาทำอะไร
ก้าวไกลค่ะคุณชัยธวัฒน์ค่ะ อันนี้รุ่นพี่อ่าแค่รุ่นพี่

ผมว่าก็ไม่อยากจะลงรายละเอียด
แต่ว่าผมคิดว่าก็ยังยังเหมือนเดิม
ก็คือประเด็นอยู่ที่การประเมินต่างกันนะครับ
ว่าแต่ละสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
ส่วนเรื่องความกังวลว่าจะถูกตีความว่า
จะต้องทำประชามติก่อนหรือไม่เนี่ย
ถ้าประเด็นนี้เป็นประเด็นขึ้นมาจริงๆนะครับ
ต่อให้เราแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกได้แล้ว
ก็ยื่นไปหลังจากนั้นก็จะถูกยื่นตีความได้อยู่ดี

แล้วในส่วนของเอาอย่างนี้นะคะ
คือถึงแม้ว่าจะมีสวอาจจะหลายท่านก็ได้
เมื่อเทียบกับสวทั้งหมดที่มีที่ออกมาให้ความเห็น

คือทำไมขออภัยค่ะทำไมก้าวไกลถึงคิดว่า
จังหวะนอกสภาที่ที่เราบรรยากาศมาขนาดนี้
มันมากพอที่ทำให้สว เด็ดหัวตัวเองคะ
ผมว่าทุกคนเข้าใจดีนะครับแม้กระทั่งตัวสวเองว่า อำนาจ
สวในการเลือกนายกเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่สุดของรัฐมนูล
ฉบับนี้นะครับ เขามี เมื่อมีแรงกดดันทางสังคม
มากผมคิดว่าเป็นไปได้ที่ สวจะยอมสละอำนาจตรง
นี้เพื่อรักษาส่วนอื่นที่เขาอยากรักษาเอาไว้
นะครับอย่างไรก็ตามต้องย้ำก่อนว่าเวลาพูดเรื่องสว
เยอะ ก้าวไกลยัง เห็นว่าการผลักดันให้แก้ทั้งฉบับเนี่ย
สำคัญที่สุดนะครับอันนี้เข้าใจนะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้น
เรื่องเรื่องสวยังไงก็แล้วแต่คือคิดว่าสำคัญต้องทำ
วาระนี้ไม่อย่างนั้นในระหว่างนี้ถ้าสมมุติไม่ได้แก้
เรื่องสวเดี๋ยวเกิดยุบสภาเลือกตั้งใหม่เดี๋ยวเลือก
กลับมาอีกคืออันนี้คือความห่วงใยใช่ไหมว่าทำไมต้องไป
คู่กันถูกไหมคะ ใช่ครับแล้วก็ผมว่าประเมินสถานการณ์ทาง
สังคมด้วยว่า ประเด็นเรื่องอำนาจเรื่องนายกเนี่ยเป็น
จุดอ่อนที่สุดของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยดังนั้นผมคิดว่ามันมี
ความเป็นไปได้แน่นอนนะครับจะต้องอาศัยแปดสิบสี่เสียง
ของสวด้วย รวมถึง อาจจะมีการ ไปยื่นตีความอย่างที่คุณ
หมอบอกนะครับแต่เรื่องยื่นตีความนี้ไม่ไม่เกี่ยวเรื่อง
แปดสิบสี่ เสียงเลยต่อให้แก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก
ออกไปแล้ว นะครับแก้ง่ายขึ้น ค่ะ เรื่องนี้ก็ยังเป็น
ปัญหาอยู่ดีหากมีการตีความแบบนั้น